คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุนักโทษชายห้าคน
หนีออกจากเรือนจำชั่วคราวที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าเขาต้องแยกตัวออกมานะฮะเพื่อจะไปอยู่จุดที่
นักโทษต้องรอการตรวจสอบเรื่องของโควิดสิบเก้า
ความแน่นหนามันก็น้อยหน่อย ค่ะเขาบอกว่าอยู่นอกกำแพงเรือนจำ
ปีนฝ้าหลังคาแล้วก็ออกมากันเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้คุมตัวได้สี่คน
เจอสี่คนเหลืออีกคนนึงคนสำคัญคือนายอาทิตย์กลิ่นขจร
อายุยี่สิบสี่ปีนักโทษคดียาเสพติดนะฮะเพราะนี่คือคนที่แบบชวนเพื่อนเลย
ใช่เพื่อนบอกนี่แหละเป็นคนชวนบอกว่าเดี๋ยวแบบจะพาไปบ้านญาติ
เดี๋ยวไปส่งเพื่อนทุกคนที่บ้านหมดเลยถ้าหนีไปด้วยกัน
ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวญาติผมขับรถพาส่งเลยสุดท้ายนี่ฮะ
ถูกคุมตัวได้แล้วครับหนีไปอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ค่ะ
ตำรวจที่สุพรรณบุรีคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ฮะไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุมตัวได้เมื่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เรือนจำอุทัยธานีด้วยมาช่วยกันนะฮะนายอาทิตย์กลิ่นขจร
คือตอนนั้นเนี่ยสืบทราบว่าไปซ่อนตัวอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ค่ะ
หนีข้ามจังหวัดไปเลยนะแต่เขาก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกันหรอกนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปจับจนได้ ในห้องพัก เจอเมียกับลูกด้วยนะครับ
กับลูกนายอาทิตย์อยู่บนเตียงในห้องเมื่อวานนี้เราไปหาที่บ้าน
เจ้าหน้าที่ไปถามที่บ้านบอกว่าอ๋อลูกลูกสะพ้ายก็หายไปนะฮะ
สรุปแล้วเนี่ยมาอยู่กันที่นี่นะครับนายอาทิตย์ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
กำลังอาบน้ำอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเรียกให้ออกมา
ตอนที่ออกมาก็นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียวนะฮะส่วนโซ่ตรวนที่ล่ามเอาไว้เนี่ย
นายอาทิตย์ให้การว่าผมถอดออกตั้งแต่ตอนหลบซ่อนตัวอยู่ที่ตำบลดอนคา
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่เรือนจำสุพรรณบุรีเนี่ยนำตัวนายอาทิตย์ขึ้นรถกลับไปดำเนินคดีนะครับ
แต่ว่าต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนนะเดี๋ยวต้องขยายผลสอบสวนกันต่อไป
ส่วนเมียกับลูกนายอาทิตย์เนี่ยตำรวจก็เดี๋ยวต้องแยกไปนะฮะ
ลูกก็ว่ากันเรื่องของเด็กอาจจะไม่รู้เรื่องค่ะแต่ตัวเมียเนี่ยนะ
ก็รู้ว่าเอ้าผัวก็ติดคุกอยู่นี่ แล้วผัวก็หนีคุกออกมา
เขาโทรมาบอกขี่รถมารับหน่อยทำไมไม่ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ นั่นน่ะสิ
หรือยังไงเนี่ยมาหลบซ่อนตัวกันอยู่แบบนี้นี่ก็ต้องมาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน
นี่คุมตัวได้เรียบร้อยนะฮะ เอาเป็นว่าครบห้าคนแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
ตอนประมาณสักสองทุ่มสิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง
เจ้าหน้าที่เรือนจำสุพรรณบุรีก็นำตัวนายอาทิตย์คนนี้
กลับไปที่เรือนจำสุพรรณบุรีเรียบร้อยพอไปถึงก็ต้องตรวจโควิดสิบเก้า
ครับไม่ติดนะคะไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แม่ของนายอาทิตย์ค่ะนางสมบัติกลิ่นขจร
บอกว่าพอรู้ว่าเจ้าหน้าที่จับลูกชายได้แล้วแม่โล่งค่ะ
แม่บอกแม่สบายใจมากอยากให้จับได้อืม
เพราะก่อนหน้านี้ก็กังวลเอ๊ะลูกชายหนีไปอยู่ไหนอยู่ยังไง
ระหว่างที่ลูกชายหนีเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ
ช่วงวันที่หนึ่งที่ผ่านมาภรรยาและลูกของนายอาทิตย์อะ
ก็ออกจากบ้าน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปหาลูกชายแม่แน่เลย
เอกใจก็ยิ่งเป็นห่วงเพิ่มขึ้นไปอีก
แม่บอกว่าแม่อยากจะถามลูกจริงคิดอะไรอะ
แม่บอกนะแม่บอกอยากจะเจอหน้าลูกอยากจะถามว่า
คิดอะไรคิดอะไรอยู่ทำไมถึงหนีแบบนี้

นี่แม่สบายใจแล้วกังวลมากเลยว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน
จะไปอยู่ยังไงอืม
เครียดแม่เครียดบ้างตรงแม่สามวันสี่วันนี้
แม่กินข้าวตอนบ่ายสามพอแม่ไม่ไหวแล้วไงร่างกาย

พอเราจะหลับตาอ้าวเป็นห่วงไปอยู่ตรงไหน
เอาลูกไปด้วยอย่างนี้เมียมันเอาลูกไปด้วย

จากที่ห่วงมันคนเดียวเป็นสามห่วง
จะถามคำเดียวแล้วคิดออกมาได้ยังไง
มันเป็นยังไงที่มีอาการถึงได้คิดขนาดนี้

ไม่คิดว่ามันจะคิดทำขนาดนี้นะ

พอมันเป็นเด็กไม่ไม่กล้าอะไรอะ

ก็อย่างที่แม่บอกล่ะค่ะว่าทำทำไมหนีทำไมนะคะ
โดนจับแล้วก็โดนข้อหาเพิ่มไปอีกอะทีเนี้ย